คุณผู้ชมครับมาดูเตือนภัยกันอีกครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ

เวลาเขาจะจอดรถเสร็จแล้วเขาจะเข้าไปในที่ต่าง

เพราะว่ามีแก๊งขโมยหมวกกันน็อกครับ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปพบนายบัณฑิตละไม้
เจ้าของร้านขายเสื้อบาร์โค้ด
ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยอาชีวะพระนครสิทธิยา
หลังจากที่คุณบัณฑิตได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด

จอดไว้ข้างหน้าร้านโพสต์ลงเฟซบุ๊คครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา
ของวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

จับภาพชายคนร้ายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

มาจอดอยู่ข้างร้านขายเสื้อ
สักพักค่อยลงมาแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็เห็นว่าปลอดคน

ก่อนจะหยิบหมวกกันน็อกสีขาว

ที่วางอยู่ที่ตระก้าหน้ารถจักรยานยนต์

ตอนเขามาเขาไม่มีหมวกกันน็อกถูกปะล่ะ

ที่ต้องการนำภาพกล้องวงจรปิด

แล้วก็เมื่อได้โพสต์เฟซบุ๊คไปก็มีผู้เสียหายอีกสามคนเนี่ย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมระบุว่า

จะเป็นหมวกกันน็อกก็ตามหรืออะไรที่คุณคิดว่าไม่มีค่านะครับ
แต่ว่านี่แหละฮะเจ้าโจรเวลาเขาจ้องเขาก็เอาไปได้ทุกอย่างแหละนะครับ
ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ